ส่วนให้คุณผู้ชมดูอีกหนึ่งคลิปนะคะเขาบอกว่ามีคนดูมากกว่าสามล้านกว่าครั้งแล้ว
ผู้ชายคนหนึ่งเดินอยู่ดีนี่แหละไปเห็นบางสิ่งนอนตายขวางอยู่
นี่ครับงูตายงูตาย ตายจริงไหมเนี่ย ตายจริง
รุปว่าเขาตายหรือแกล้งตายหรือเป็นพฤติกรรมเป็นนิสัยชอบแกล้งคนคะ
คือยังไงคะคนได้ยินมาว่าถ้าเจอหมีให้แกล้งตายงูบอกว่าถ้าเจอคนให้แกล้งตายเหมือนกันเหรอคะ

คุณมันนี่มันคือแกล้งตายจริงใช่ไหม
ลักษณะหงายท้องด้วยนะคุณไม่ใช่ไม่ใช่คว่ำหน้าแล้วแบบทำเป็นนิ่งนะ
แล้วตายท่ายากด้วยนะตายอ้าปาก เขาตายอ้าปากตาเหลือกด้วยนะ
แล้วหลอกคนสองสามครั้งแบบนี้แล้วสรุปสุดท้ายลงน้ำไปเลยค่ะ
ก็เป็นวิธีชาญฉลาดในการเอาตัวรอดของสิ่งมีชีวิตนะเขาต้องปรับตัวใช่ไหม
น่าจะใช่นะคะแล้วเขาคนที่รู้จักเจ้างูตัวนี้เขาชื่อว่างูทางมะพร้าวเป็นพันธุ์ของเขา
ลักษณะการแกล้งตายเนี่ยเป็นพฤติกรรมของเขาเลย คือเขาลักษณะเขาสู้ไม่ได้
สักพักก็จะใช้ความเร็วเพื่อที่จะหนี
อ้าวแต่ว่าก็น่ากลัวอยู่ดีแหละนะคะ

น่ากลัวนะคะเพราะฉะนั้นอย่าไปจับเขาเลยนะคะ
คือขนาดตอนตายเขายังดูน่ากลัวเลยค่ะ